ก็คือค่าใช้จ่ายตัวเลขกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ของการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐนะครับ
ในวันนี้ครับคุณผู้ชมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
นั้นบอกว่ายินดีจะให้สตงตรวจสอบการใช้ค่าใช้จ่าย
ซึ่งตัวเลขปรากฏตามสื่อต่างก็คือกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นั้นในวันนี้ก่อนเข้าประชุมคอรมอ
ท่าทีและสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียด
แล้วก็มีอาการหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
นอกจากนี้นายกเปรยบอกว่า
แม้ว่าจะมีกระแสข่าวถาถมเข้ามากับคนรอบตัวและคนใกล้ชิด
แต่นั่นทำให้ทุกคนเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์กันครับ
ก็ผมไม่ได้เป็นผู้นำมาจากการเลือกตั้ง เข้าใจหรือยัง เออ เข้าใจไหมความแตกต่าง เข้าใจไหม หรือไม่เข้าใจ เพราะผมใจดีเกินไปมั้ย เอาแตกต่างไหมล่ะ เข้าใจสิ เข้าใจดิว่าผมใช้อำนาจเพื่ออะไรทำอะไร
ผมพยายามทำทุกอย่างให้มันเข้ากระบวนการยุติธรรมก็เป็นว่ากันมา

นะคุณก็ตกเป็นเครื่องมือคนโน้นคนนี้เข้าไป

ไปฟ้องร้องมาใครจะมาก็ไปชี้แจงแก้ปัญหากันไป
ชี้แจงได้มันก็จบชี้แจงไม่ได้ก็ไปสอบสวนต่อ

ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ

ตรวจสอบการใช้งบกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ในภารกิจการเดินทางไปมลรัฐฮาวาย

แต่ว่ากลับถูกจับจ้องเรื่องเมนูอาหารไข่ปลาคาเวีย
และทีมงานที่เดินทางไปด้วยครับ
เขาไปถ่ายเมนูมาเนี่ย ผมผมกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวของผมสบาย สบาย
สบาย ก็คือกินอาหารคลีนๆไม่ได้หรูหราอะไรตามที่เขาว่ากัน ใครกินอะแล้วผมกินอะไร ผมก็เกิดมาจะ
ทุกคนยังเกี่ยวข้องหมด เพราะ
ผมเป็นคนใช้งาน เพราะฉะนั้นคนไปเนี่ย
ต้องเกี่ยวข้องกับผม ใช่ไหมล่ะ โอ้โห ไม่มี ไม่มีใครขอติดเครื่องไปเที่ยวอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีทุกคนทั้งหมดอะก็ผู้ช่วย

สร้างความกระจ่างชัดแก่ประชาชน
ในทุกกรณีที่เกี่ยวพันกับครอบครัวและเครือญาตินะครับ

เริ่มมาตั้งแต่กรณีของภรรยาพลเอกปรีชาจันโอชา

ไปเปิดฝายแม่ผ่องพันธ์พัฒนา
รวมทั้งกรณีที่ลูกชายของพลเอกปรีชา
ประมูลงานก่อสร้างในพื้นที่กองทัพภาคที่สาม
และใช้บ้านพักในกรมทหารเป็นที่ตั้งบริษัท
รวมถึงกรณีพลเอกประวิทย์นะครับที่ใช้งบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ย่อมหลุดออกมาจากคนใน
นี่คือสิ่งที่ประธานนปชได้มีการเผยแพร่ออกมานะครับ

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นเรื่องร้องเรียนให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
ตรวจสอบว่าการกระทำของพลเอกประวิทธิ
เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือไม่ครับ